มาต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะคะความมงคลเกิดขึ้นกับแฟนรายการบันเทิงไทยรัฐ
เพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมตามแม่ฮายอภรของเรานะคะทำบุญอีกแล้วค่ะ
คราวนี้จัดทริปทำบุญนะคะไปที่จังหวัดอายุทยาค่ะ
งานนี้ตัวมัมตัวแม่เรื่องตัวเลขอย่างแม่ฮายไม่พลาดแน่นอนค่ะ
เพราะว่าแม่เหมาลอตเตอรี่ช่วยคนพิการเกลี้ยงแผงเลย

เลยเหรอร้อยยี่สิบสามใบร้อยยี่สิบสาม

ตา ยี่สิบสามใบ ร้อยยี่สิบ
สามก็คือหมื่นหมื่นสามแล้ว
สามก็หมื่นหมื่นสองสาม ร้อยยี่สิบ
ใช่หมื่นสองพันสามร้อย และแล้วคิดอีกสิบบาทก็
หนึ่งสามห้าสามศูนย์
หนึ่งเท่าไหร่นะ หนึ่งหมื่นสามพัน สามสิบบาท รางวัลอะไรดี รางวัลที่หนึ่งเลย อยากจะให้แหละให้เลยต้องบอกว่าให้เลย เออสาธุ หนึ่งสาม ห้าร้อยสามสิบ ให้เลยให้เลยให้รางวัลที่หนึ่งไปเลย ขอให้หนูโชคดีนะครับ ขอให้หนูถูกหวยรางวัลที่หนึ่งขอให้หนูเฮง

ซื้อไปเลยหนึ่งร้อยยี่สิบสามใบค่ะ
คือแม่ฮายของเราเนี่ยคือจัดทริปเดินสายทำบุญไหว้พระที่จังหวัดอายุทยาค่ะ

ครั้งนี้นะคะก็ไปหลายวัดเช่นเดียวกันนะคะตามภาพที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
โดยมีเพื่อนซีนะคะอย่างพี่อำพรแหวนเพชรน้องมอสวัฒนาเพชรสุพรรณ
ลูกชายบุญธรรมของคุณพ่อวัยพฤษเนี่ยค่ะก็เดินทางไปด้วยนะคะ
เขาเรียกว่าทำบุญไหว้พระกันหลายที่เลยค่ะแล้วก็มีการให้อาหารปลาด้วยนะคะ
คุณผู้ชมให้อาหารปลาอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะคะ
ต้องมีของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วยนะคะ
ก่อนจะกลับก็เอ๊ะอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
พอดีไปเจอคุณลุงขายลอตเตอรี่เป็นคนพิการค่ะขอให้ช่วยซื้อหน่อย
ฮายก็ไม่รอช้าค่ะพุ่งเข้าไปตรงปรีไปเลยค่ะ
พูดคุยกับคุณลุงก่อนจะเหมาลอตเตอรี่ไปทั้งหมดค่ะ
ฟังกันชัดนะคะคุณผู้ชมทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ใบ
และเป็นจำนวนเงินทั้งหมดนะคะที่ซื้อไป หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบ บาทค่ะ
เรียกว่าหมดจนเกลี้ยงแผงแบบตามภาพที่เห็นเลยนะคะ
นอกจากได้บุญได้บุญอิ่มอกอิ่มใจแล้วนะคะ
ยังหอบเอาโชคลาบรางวัลที่หนึ่งกลับบ้านไปอีกด้วยนะคะ

ส่วนลูกทุ่งสาวดาวมยุรีนะคะ ก็ทำเอาขนลุกเหมือนกัน นี่คุณผู้ชมดูตามคลิปเลยค่ะ เพราะว่ามีแขกไม่รับเชิญมาเยือนถึงบ้านนะคะแขกที่ว่า จ้ะ
นี่ก็ คือนี่ เลยค่ะ งูเหลือม ตัว ใหญ่ มากคือเลื้อยเข้ามากลางดึกแบบ นี้ค่ะ โดยพี่ดาวบอกนะคะบอกว่า ช็อกสิคะ งู เข้าบ้านตัวมัน ใหญ่ มากค่ะ มาตอน สามทุ่มเลยค่ะ นอนขวางหน้าห้องลูก สาวนะคะเรียกยามมาจับโดยพี่ดาวบอกว่าพี่ดาวเนี่ยเป็นคนแบบช่วยกันกับยามสองคนงูใหญ่เข้าบ้านขนาดนี้เลย ครั้งแรกค่ะทุก คนค่ะกลัวก็กลัวนะคะ อยากถ่าย วิดีโอให้ทุกคนดู ก็อยาก ถ่าย ค่ะทุกคน อ่า ใช่ไหม จับงู ตัวใหญ่มาก ยุงยาวโอ้ ยว้าย ค่ะค่ะ